โอ้โหเนี่ยค่ะโอ้โหเห็นแล้วก็หวาดเสียวแทนคุณตาคือเพราะว่าไปตรงนั้นเนี่ยรถสวนมาก็อาจจะถูกรถชนได้นะคะอันตรายมากจริงๆค่ะ แล้วรถก็ขับไปเลยคุณผู้ชมคะคุณตาล้ม
นะคะแต่ต้องบอกว่าโชคดีที่ยังไม่ถูกรถคันอื่นชนเฉียวเอานะคะคุณตาสมเกียรติเบาใจค่ะอายุเจ็ดสิบปีเป็นอดีตครูพละผู้เสีย หายที่เกาะรถไปนั่นแหละค่ะก็ไปแจ้งความแล้วแล้วเล่าบอกว่าเมื่อวันที่เก้าธันวาประมาณบ่ายโมงก็ไปกับยายนะคะคุณตาคุณยายขับรถไปไปทานข้าวกันขับมาถึงปาอืม ครับกซอยบางใหญ่บางคูรัดจังหวะหยุดรถเนี่ยกำลังรอรถว่าง
กรณีก็ขับมาชนท้ายนะคะคุณตาเนี่ยก็ลงไปคุยคู่กรณีบอกไม่มีประกันคุณตาบอกงั้นให้ยายเนี่ยโทรเรียกประกันมาระหว่างรอประกันค่ะคู่กรณีปรากฏว่าสตาร์ทรถบอกเดี๋ยวจะขับรถไปจอดข้างหน้าแต่คุณตาสังเกตเห็นท่าไม่ดีก็เลยยืนขวางเอาไว้ค่ะเขาก็ไม่ยอมเขาก็ยังจะขับรถออกไปคุณตาก็เลยเกาะประตูรถแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะรถแล่นไปคุณตาก็

ของเขาเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ไม่มีประกันค่ะ รถไปเพื่อที่ไปเยี่ยมพี่ พี่เขยที่ป่วยหนักป่วยอยู่ที่บ้านแต่ว่าเขาจะรีบส่ง
แต่ว่าสักพักก็ลุงเขาปล่อยมือแค่นั้นแหละครับ เราเห็นตอนเขาล้มลงกับพื้นไหมครับ เราเราเห็นคลิปตอนไหนแล้วแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างที่แบบ ไม่เห็นครับ ก็รู้สึกผิด ตำรวจก็เรียกทั้งสองฝ่าย มาคุยกันนะคะ ฮะ
ทางฝั่งคุณลุงติ๊กยอมรับผิดแล้วก็ยอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
แต่คุณตาสมเกียจบอกไม่ขอรับเงินขอให้ทุกอย่าง
เข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายค่ะ